ต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลโค้กครับเมื่อวานนี้

หลังจากเฉือนเอาชนะบุรีรำไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เกมนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของจริงนะครับ
คุณผู้ชมครับฟุตบอลโค้กครับรอบชิงชนะเลิศ สองพันสิบ
ห้ามครั้งที่สิบเก้าที่สนามทูปะเตมี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรีแมชคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วนะครับ

พบกับบุรีรัมยูเนเต็ดรองแชมป์เก่า
นาทีที่ ยี่สิบ ชวัตวีรชาติเปิดลูกเตะมุมให้กับสิทธิโชคกันหนู
ได้โขกเต็มแต่บอลหลุดออกนอกกรอบไป
แต่นาทีที่ สามสิบแปด ครับสิทธิกร

ตัดบอลพลาดบอลไปเข้าทางของมณัฐม่วงมั่น
แต่แปรโล่งๆออกไปครับก็ไม่ได้ประตูในจังหวะนี้
ครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับ

กดด้วยขวาเต็มลูกนี้บอลเสียบเสาสองเข้าไป
ช่วยให้เมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จังหวะนี้ยิงได้เด็ดขาดจริงๆครับ
จากนั้นครับในช่วงนาทีที่แปดสิบบุรีรำนั้น
บุกเต็มที่จริงแล้วก็พลาดโอกาสตีเสมออย่างไม่น่าเชื่อ
เมื่ออานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับ
ได้จังหวะวอลเล่โล่งๆแต่บอลไปชนคานอย่างจังครับ

โรเบิร์ตโชเซดาซินวาโค้ชของโค้ชเยาวชนของบุรีรำ
ก็เซ็งแล้วครับจังหวะนี้น่าจะได้ประตูตีเสมอจริงๆ

จบเก้าสิบนาทีครับเมืองทองชนะบุรีรำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์

พร้อมกับคว้าสิทธิ์ในการไปฝึกฝีเท้ากับโบฮังสเตลเลอร์

โค้ชทางด้านการจันรัฐผู้จัดการทีมเมืองทองยูเนเต็ด
ยอมรับว่าพวกเขานั้นภูมิใจมากกับถ้วยใบนี้
หลังจากมาครองมาได้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วครับ
วันนี้อย่างที่เห็นนะครับทุกคนนั่งดูเกมเหมือนกันว่าก็ไม่ได้ดีกว่า
แต่วันนี้เราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเด็กเราสู้มากกว่า
เด็กเราวิ่งสู้เพื่อได้ชัยชนะกลับมา
ก็ต้องขอบคุณน้องทุกคนที่สู้ตายเพื่อแมทนี้
แล้วก็แสดงความมุ่งมั่นออกมาให้เห็นแล้วว่า
เราอยากจะได้แชมป์มากแค่ไหนในถ้วยใบนี้ครับ

สำหรับทางด้านเมืองทองเพราะว่าชนะแบบไม่เสียประตูเลยนะครับ

ขณะที่รางวัลดาวสันโวในปีนี้ครับ
ที่ยิงไปหกประตูนะครับส่วนนัก
เยี่ยมตกเป็นของชวัตวีรชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ